ตอนนี้ค่ะเป็นช่วงวิเคราะห์ตัวเลขค่ะช่วงคณิตศาสตร์และสถิติค่ะ

โอเคช่วงนี้เตรียมกระดาษปากกาขึ้นมา

ซึ่งหวยก็เหมือนกันจะเลื่อนออกอากาศไปออกวันที่
เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะเป็นวันที่เราจะต้องมาคุยถึงเรื่องราวสถิติและตัวเลข

ที่จังหวัดเลย จังหวัดเลยตอนนี้เขาบอกหนาว

ที่ผ่านมามีสามเณรฝันเห็นพระพุทธรูปจมน้ำ

และเมื่องมหาก็พบว่ามีพระพุทธรูปปางทรงเครื่องกษัตริย์จมน้ำอยู่จริง
บริเวณลำน้ำสารนะฮะ

ที่กั้นพรมแดนไทยลาวหมู่ห้าบ้าน

เป็นพระพุทธรูปปางทรงเครื่องกษัตริย์สมัยโบราณเนื้อสำริด
สภาพมีสนิมเขียวและตะไข้ขึ้นเต็มองค์
ขนาดหน้าตักกว้างประมาณแปดสิบเซนสูง

คาดว่ามีอายุราวหนึ่งร้อยปี

ก็ได้มีการทำพิธีอันเชิญพระพุทธรูปองค์นี้ขึ้นมาจากน้ำ
มีประชาชนเนี่ยเรือนหมื่นเลยเข้าไปดูแลนะฮะ

แต่ที่เป็นไฮไลท์สำหรับคอหวยทั้งหลายคือ
เลขทะเบียนรถของวัดที่นำมาบรรทุก

ทำไมพระมาจากไหนทำไมไปอยู่ใต้น้ำได้ไงวะพี่
โดยเฉพาะนะฮะเลขท้ายหนึ่งหกเจ็ดนั้นนะครับ

ไปหาซื้อลอตเตอรี่เอาไว้เนี่ยแถวนั้นเนี่ยเกลี้ยงแผงเลย

ตั้งแต่อีสานตอนนี้เลขนี้กำลังดังมาก

จะฟังข่าวใช่ไหม อ๋อเหรอ แปดศูนย์ศูนย์แปดน่าสนใจ มันเนี่ยแปดสิบเซน มาจากไหน

คือเมื่อวานนี้นายกไปดูคือมีงานเปิดรถไฟฟ้าสายสีม่วง

บรรดาทุก คนก็จากเอ๊ะ นัก ข่าวเนี่ยก็ พยายามดูอ๋อติดดอกไม้สี ม่วง ทำไม
สิ่งหนึ่งถ้าสมมุติผู้นำประเทศหรือนายกรัฐมนตรีเปลี่ยนรถ
ไม่ว่าจะเป็นสมัยของนายกรุ่นไหนก็แล้วแต่
ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ถูกต้องไหมฮะ

ใช่เหรอ ไม่ใช่เปลี่ยนรถอันนั้นคือคนดูแลรถ
อ้าวผมคิดว่าพี่ตู่ปัดรถจะตกใจนะ

คุณฮะเขายังมีสิทธิ์เรียกทุกคนปรับทัศนคติได้อยู่
ผมก็ไม่ได้ตั้งใจคนเราผิดพลาดผมมองไปเห็นปัดรถอยู่ทำไม
คุณว่างนะคุณไปปรับทัศนคติเขาสักหน่อยนะ
ระหว่างที่ นายกตู่กำลังจะพูดถึงรถไฟสายสีม่วงกำลัง

เมื่อวานนักข่าวอยากจะถามสองสามเรื่องกับนายก

สองคือเรื่องเกี่ยวกับรถไฟฟ้านายกถามอ้าว
ทำไมเรื่องที่ถามจะให้ถามเนี่ยไม่เคยเคยถามฉันบ้างไหมว่าวันนี้จะให้เขียนว่าอะไรอะไรยังไง

ถามก็ดีนักรู้แล้วว่าจะต้องถามเรื่องรถ

มันผิดยังไงบ้างเหรอไหนตอบสิ ไหนหวยไหนหวยไหนหวยเนี่ยเขารอหวยอยู่ เขาก็ดูกัน ทำเสียงเหมือนอะ

ทะเบียนเนี่ยยหญิงคอควาย๑๘

หนุ่มก้มหัวลง รถเบ้นหายไปนายกก็บอกมันเสีย

หมายเลขทะเบียนนะฮะสองสี่เก้าแปด
ปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บ สองสี่เก้า นักข่าวไปถามไหมว่าเลขนี้จะออกไหม
นายกก็บอกนี่ไปไปดูกันเลยไปไป

ไปดูไปดูจะได้เจ๊งกันให้หมด

พูดเลย อ่าถ้างั้นมาอันนี้
อาจจะมีอาจจะมีหวังของคุณนี่เนรฝันถึงพระ
ของดิฉันนี่เจ้าอาวาสเลยครับ
ท่านเจ้าอาวาสวัดดอนปรูจังหวัดสุพรรณบุรีฝันเห็นเศียรพระจมน้ำถึงเก้าครั้ง อืม
พอครั้งที่เก้านี้บ่อยไปแล้วท่านก็เลยให้ลองไปขุดพบซิให้ลองไปขุดซิแล้วพบจริง
เป็นเสียงของหลวงพ่อมงคลนิมิตรมายุกว่าสามร้อยปีของคุณร้อยปีใช่ไหมของดิ
ฉันนี่สามร้อยปีเมื่อวันที่สิบสามธันวา แล้วก็อยู่ในเขตสุพรรณบุรีอยู่ในเขตรอยต่อสุพรรณกับอ่างทองนะคะท่านผู้ชมค่ะแล้วก็ เอาขึ้นมาแล้ว สามศูนย์ศูนย์สามออกไปแล้ว
หลังจากขุดพบในสระน้ำที่เห็นในภาพนี้นะคะ
พอนำขึ้นมาเนี่ยก็เลยมีคนเข้าไปดูมากมาย
ท่านบอกว่าฝันเห็นเสียงพระโบราณเนี่ย
ติดต่อกันถึง เก้า ครั้งจนรู้สึกว่าต้องไปดูสักหน่อยแล้วว่ามีจริงหรือเปล่า

ขุดไปเรื่อยขุดเยอะมากนานมากกว่าจะได้

ได้พบเสียงพุทธรูปโลหะสีทองจริงอย่างที่ฝัน
ทำพิธีอันเชิญขึ้นมาให้ประชาชนกราบไห้

เพราะว่าฝันถึงก็เลยตั้งชื่อนี้
น้ำในสระจากสีธรรมดา

และพบโพรงขนาดใหญ่ลึกและบริเวณสระน้ำดังกล่าวนั้นด้วย

เขาว่าอย่างนั้นกันเขาเชื่ออย่างนั้นยังไม่จบเท่านั้น เดี๋ยวค่อยมาสรุป ยังไม่จบนะยังไม่จบนะ มด
ยังไม่จบเท่านั้น

นะ หนุ่มซื้อหวยใต้ดิน ดับไม่ ปากไม่เคยนะตำรวจจับผมเป็นคนต่อต้านหวยใต้ดิน โอ้ ลอตเตอรี่เขาซื้อลอตเตอรี่ สำหรับวันนี้เรามีเลขเด็ดจากอ่างน้ำมนต์ฮะ

วัดสว่างอารมณ์จังหวัดนครปฐมเนี่ยมาฝากกันสืบ
เนื่องจากเมื่องวดวันที่หนึ่งธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ย

สามห้าศูนย์ ภาพเดิม อันนี้ของเก่า ของเก่า
แล้วออกมา มีการแชร์กัน
ออกนะออกไงออกตรงเลยไม่ต้องกลับ
เคยออกไปแล้ว ที่แล้วออกไง สามห้าศูนย์เจ็ดก็ตรงเลยไงไม่ต้องกลับ
งวดที่แล้วเนี่ยออกเลขท้ายสามตัวคือสามห้าศูนย์แบบ เต็มๆเลยสามตรงปะล่ะ

งวดที่แล้วออกตรงๆเลย รู้ อ้าวแล้วทำไมเราถึงไม่รู้อะ
รูปนี้เขาแชร์กันทั่วไปหมดเลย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
น้ำอะไรนะ ช่วงหน้าช่วงหน้า
ปูเป้รักพ่อนะฮะแล้วก็เรื่องบี้